รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
ลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร มูไนท์ สนับสนุนโดย Isuzu D-Max Blue Power นวัตกรรมเปลี่ยนโลก สวัสดีครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับหกสิบนาทีอย่างนี้ไปนะครับ
วันนี้ถือเป็นเทปพิเศษครับที่เราได้เชิญบุคคลพิเศษสองท่าน

ที่มีเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ แทบจะทุกสมัยมา พูดคุยกับเราในค่ำคืนนี้ฮะอืม ครับ
ถูกต้องนะฮะโดยผ่านเรื่องราวของธนบัตรนะครับ
ซึ่งธนบัตรเนี่ยนะฮะทั้งหมดนะครับที่วันนี้เราจะได้เห็นกันนะครับ
เรียกว่าทั้งคู่เป็นนักสะสมธนบัตรที่ถือว่ามีเยอะที่สุด
สำคัญที่สุดแล้วก็หายากที่สุดนะครับเรียกว่าเป็นอันดับต้นๆของเมืองไทยนะครับ
วันนี้นะฮะเราขอต้อนรับนะครับคุณม้าและคุณกบครับเชิญครับ
ต้องถามอย่างนี้ก่อนนะฮะใบไหนเป็นของใครอะไรยังไงบ้าง

ที่เหลือนี่คือเป็นของทางคุณม้าหมดเลยครับผม
ที่เราเห็นเยอะแยะนี่คือแค่ส่วนหนึ่งส่วนใหญ่ยังอยู่ในธนาคาร

สะสมมานานกี่ปีกันแล้วครับทั้งคู่นะฮะ
ก็ตั้งแต่เด็กๆฮะสมัย เด็กๆพ่อให้ให้ให้แบงค์มาใบหนึ่งฮะ

เขาให้มาเป็นแบงค์เก่ามากครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยน่าสนใจคือ คือเป็นแบงค์ที่เรียกว่าแบงค์ไถนาฮะ

เป็นรูปพิธี แรกนาขวัญนะฮะที่ท้องสนามหลวงแรก นาขวัญ
ผมขออนุญาตถามอย่างนี้คือใบนี้คุณพ่อให้กับคุณมากับมือเลยเหรอฮะ

ของผมเนี่ยคือจะเป็นตัวธรรมดานิดนึงนะครับ

ผมไปซื้อจากพ่อค้าที่ท่าพระจันทร์ นะครับ ฮะ
เพราะว่าตอนแรกเนี่ยผมเห็นครั้งแรกเนี่ยคือของคุณยาย

คราวนี้เนี่ยคือคุณพ่อผมก็เก็บไปนะครับ
ผมก็อยากได้พอดีตอนนั้นไปรับชุดครุยนะครับ
หลังจากเรียนจบก็เจอที่ขายอยู่ที่ท่าพระจันทร์ผมก็ไปซื้อมาสะสมนะครับ
ใบนี้ใบแรก ความ สำคัญของใบนี้คืออะไรครับ อ่า ใช่ครับ
คือเป็นธนบัตรรุ่นแรกของรัชกาลที่เก้านะครับ

รุ่นแรกของรัชกาลที่ เก้า อ๋อในรัช สมัยพระองค์ท่าน

คือก่อนก่อนที่จะเป็นธนบัตรใบนี้จะไม่มีพระฉายลักษณ์ของพระองค์ท่านเหรอฮะ

แรงบันดาลใจในการเก็บสะสมธนบัตร คืออะไร
เรื่องเรื่องของเรื่องคือ ในธนบัตรเนี่ยมันจะมีเรื่องราวบอกอยู่ในนี้นะครับ
เวลาพิมพ์เนี่ยเขาพิมพ์เป็นตัวตัวนูน การที่พิมพ์แบบธรรมดามันก็ปลอมแปลงได้ง่าย
เขาก็เลยใช้วิธีการพิมพ์นูนฮะ
แล้วก็เรื่องราวที่ กล่าวถึงอีกอย่างก็คือกา สัญลักษณ์นะครับ

กาแผ่นดินฮะที่มามาจากคำว่า
สยามเหนือสยามกลางสยามใต้ฮะ
ไม่รู้ว่าเป็นไรนะฮะ ความหมาย สรุปคือเก็บเพราะความหมาย แรงบันดาลใจคือความหมายที่ดีๆของแบงค์ แรงบันดาลใจของพี่กบ
เดิมเนี่ยผมเคยสะสมสแตมมาก่อน
นะครับและหลังจากนั้นเนี่ยที่ผมได้เห็นธนบัตรเนี่ยนะครับผมก็มีความชอบในเรื่องของสีสัน
แล้วก็ เราคิดว่ามันหายากนะครับเราก็เลยได้เริ่มสะสมมาอีกอย่างหนึ่งคือ
ตั้งแต่เด็กเนี่ยเราก็เห็นพระองค์ท่านเนี่ยอยู่ตาม ที่เราดูทีวีนะฮะ
ว่าพระองค์ท่านเนี่ยทำ หลายสิ่งหลายอย่างให้ประชาชนชาวไทย
คราวนี้เนี่ยคือเรารักงานกระดาษเราก็เลยเก็บมาเป็นตัวธนบัตร
นะครับ อ่า ครับผม อืมอืม นะฮะ ทีนี้ต้องถามอย่างนี้ฮะธนบัตรชนิดแรกที่ผลิตในสมัยของรัชกาลที่เก้านะครับ
คือรุ่นไหนนะฮะแล้วก็อยากจะทราบว่ามีเรื่องราวไปมายังไงด้วย
รุ่นแรกของ รัชกาล ที่เก้าก็คือธนบัตร แบบ เก้าฮะ รุ่นแรกเลย ครับผมใบนี้
คือรัชกาลที่เก้าและเป็นแบบเก้าเลขเก้าในสำหรับไทยเนี่ยเป็นเลขมงคลนะ เลขมงคล
ตั้งแต่ประเทศไทยเริ่มแรกเนี่ยเราก็จะนับแบบหนึ่งนะครับที่สมัยรัชกาลที่ห้า
แต่ว่ารุ่นแรกของรัชกาลที่เก้าคือตกที่แบบเก้าพอดี
ตามข้อมูลก็บอกมีห้าสิบสตางค์ห้าสิบสตางค์เนี่ย จะไม่มีพระบรมฉายาลักษณ์นี่นะฮะ
จะเป็นไม่มีพระบรมชายารักษ์แต่เราจะสังเกตว่าจะมีตราคุดถูกต้องไหมฮะ
มีเครื่องหมายครับ แล้วก็จะมีเจดีย์กลางน้ำอยู่ จะมีเจดีย์
ด้านหลังเป็นพระเจดีย์กลางน้ำ พิมพ์มาในช่วงรัชสมัยรัชกาลที่แปดนะครับจากที่ประเทศอังกฤษเสร็จ
เรามีเรื่องภาวะสงครามก็เลยยังไม่ได้นำออกใช้
ก็เลยทำให้เป็นรุ่นแรกรัชกาลที่เก้าที่ไม่มีพระบรมฉายา

เมื่อก่อนแบงค์มาถึงจะมีพระบรมฉายาลักษณ์ของพระองค์ท่าน

นี่นะฮะสิบบาท
แล้วก็มียี่สิบ ยี่สิบบาทนี้อาจจะ

แล้วก็ เมื่อก่อนสูงสุดคือหนึ่งร้อยบาท แบงค์ร้อย ใช่ครับ
หนึ่งร้อยนะฮะ นี่คือรุ่นแรกของพระองค์ท่านเลย

ตั้งแต่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ฮะ จนถึง ปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ก็เท่ากับยี่สิบปีฮะ
ซึ่งเป็นเวลานานที่สุดในกระบวนการธนบัตรของไทยทั้งหมด
ซึ่งปกติแบบอื่นเนี่ยจะใช้กันประมาณสักสิบปีเก้าปี

สมัยก่อนในธนบัตรพิมพ์ที่ไหนฮะ
ถ้าตั้งแต่เริ่มแรกเลยเนี่ยเราพิมพ์ที่อังกฤษนะครับ
พิมพ์เรื่อยมาเลยตั้งแต่รุ่นหนึ่ง สอง สาม สี่อะไรเงี้ยพิมพ์ที่อังกฤษมาหมดนะครับ
จนในช่วงสงครามนะครับ ก็จะมีพิมพ์ในประเทศไทยด้วยครับ
แล้วก็ เริ่มไปพิมพ์ที่ญี่ปุ่น
เพราะญี่ปุ่นเนี่ยช่วย เกี่ยวกับเรื่องการพิมพ์ธนบัตรให้หมุนเวียนนะครับ
แล้วก็มีไปพิมพ์ที่อเมริกานะครับแล้วก็กลับไปพิมพ์ที่อังกฤษเหมือนเดิม
ในช่วงสงครามเนี่ยมีการพิมพ์หลากหลายมาก

ปัจจุบันนี้คือพิมพ์ที่เมืองไทยทั้งหมด
ไทยทั้งหมดเลย ที่เราเห็นอยู่นี่คือพิมพ์จากต่างประเทศทั้งนั้นเลย ใช่ครับ ครับ

แสดงว่าเราเพิ่งมาพิมพ์ธนบัตรเอง เมื่อไม่กี่สิบปีที่ผ่านมานี้ ครับ
ปี สองพันห้าร้อยสิบสอง ปีแรกที่ที่ เปิดลงโอ้ปี ผมเกิด
โอ้ห้าสิบปีที่แล้ว
ปากนะฮะสี่สิบเจ็ดปี
จริงแล้วเขาบอกว่าเสน่ห์ของแบงค์หรือธนบัตรเนี่ย
จะสามารถเล่าเรื่องการเมืองการปกครองในแต่ละยุคแต่ละสมัย ตรงนั้นได้
อะไรที่เป็นเป็นเป็นการเล่าเรื่องการเมืองการปกครองในแต่ละยุคแต่ละสมัย

ยกตัวอย่างนะฮะจะให้ดูแบงค์อยู่ใบหนึ่ง
ช่วงสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ย
ตอนนั้นเราอยู่กับญี่ปุ่นกำลังจะแพ้สงครามแล้ว
ทางอังกฤษกับอเมริกากำลังส่งเครื่องบินทิ้งระเบิดมามาทิ้งบ้านเรานะฮะ ครับ

จะเห็นว่าข้างด้านหน้าเนี่ยมันจะเป็นตัวหนังสือภาษาอังกฤษนะ one baht นะฮะ
ซึ่งปกติธนบัตรไทยเนี่ยข้างหน้าจะเป็นตัวหนังสือไทยล้วน บาทหมดใช่ครับฮะ บาทหมด
แต่ว่าอันนี้เป็นของพิมพ์ที่อังกฤษเพื่อเตรียมจะมาบุกประเทศไทย
มาใช้ในตรงช่วงช่วง สงครามเริ่มฮะ
จะใช้ฉายาเรียก ธนบัตรแบบนี้ว่าธนบัตรแบบบุก
คือเป็นแบบฉบับที่สัมพันธมิตรอังกฤษจะมาบุกของเรานะครับ
แต่ปรากฏว่าตอนนั้น จอมพลปลาออกจากรัฐบาล
แล้วนายควงอภัยวงศ์มาเป็น นายกรัฐมนตรีนะฮะ อืม
แล้วก็ ประกาศ ประกาศว่าการประกาศสงครามกับอังกฤษและอเมริกาครับ
ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองเป็นโมฆะ
แล้วก็เราได้ตัวช่วยอีกอย่างคือกลุ่มเสรีไทย
ตอนนั้นหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมทเป็น เป็นหัวหน้า กลุ่มเสรีไทยของอเมริกา
ก็ได้รับเชิญมาเป็นนายก รัฐมนตรีตอนนั้นท่านอายุสี่สิบเองฮะ
ก็เราได้แรงช่วยเนี่ยตอนนั้นเราก็กลายเป็น
แทนที่เป็นผู้แพ้สงครามก็กลายเป็นผู้ชนะสงคราม
ทีนี้ผมอยากรู้นี่ฮะเรื่องของธนบัตรดอกจัน เออเอานี้ดีกว่า ครับผม
คือธนบัตรดอกจันทร์เนี่ยนะครับคือเป็นธนบัตรที่ มีการพิมพ์นะครับ
ที่ประเทศพม่าโดยบริษัทโทมัสเดลาลู

ตัวนี้นะฮะตัวเล็กนี่นะคุณผู้ชมครับเห็นไหมฮะนี่นะฮะตัวเล็กอ่า
คือดอกจันเนี่ยคือ เป็นธนบัตรหมวดเสริมนะครับ
ซึ่งธนบัตรหมวดเสริมเนี่ย มันใช้ทดแทนธนบัตรที่พิมพ์เสีย
โดยการพิมพ์ธนบัตรเดิมเนี่ยคือเราจะพิมพ์รันตาม number
พอมีการพิมพ์เสียปุ๊บเนี่ยต้องมีการพิมพ์แก้เป็นเลขนั้น
เรื่องของเรื่องเนี่ยคือมันมีเหตุเกิดนะครับคือเรือล่มอยู่ที่พม่านะครับ

เสร็จปุ๊บก็ต้องขนจากพม่าเนี่ยเข้าไทย

ซึ่งจริงแล้วเนี่ยคือรัฐบาลไทยเนี่ยไม่ได้รับทราบว่าธนบัตรเนี่ยมาถูกพิมพ์ที่พม่าแล้ว

เราทราบว่ามีการประชาชนมีการใช้ธนบัตรนี้เกิดขึ้น อืม
ทาง ธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยก็ได้มีการแจ้งกลับไปที่ทางบริษัทผู้พิมพ์นะครับว่าเออทำไมมันมีธนบัตรนี้ออกมา
ณตอนนั้นธนบัตรเรือล่มปุ๊บแต่มีคนเอามาใช้กันเยอะเลย

ตามแนวตะเข็บชายแดนตอนนั้นอยู่ที่จังหวัดอะไรนะ

ประวัติศาสตร์ของธนบัตรนี้คือถึงขนาดรัฐบาลจะต้องประกาศ
ว่าใครมีในครอบครอง ต้องแลกคืนแต่ถ้าไม่แลกคืนคือ ผิดกฎหมาย ยังไม่จบ ต้องแลกคืน จับไหม ผิดกฎหมาย
ธนบัตรเนี่ยมันจะมีตัวอักษรนะฮะ แจ้งโทษไว้นะฮะว่า อยู่ข้างล่างอยู่ในกรอบ ยาวๆ ไหนไหนไหน

ไอ้โทษ เล็กฮะโทษเล็ก ปลอมหรือแปลง ธนบัตรจำคุก โทษ ฐาน ปลอม หรือแปลง ธนบัตรนะครับ คือ จำคุกตั้งแต่สิบปี ถึงตลอดชีวิตและปรับตั้งแต่พันบาทถึงหมื่นบาท ถูกไหมครับนี่นะฮะ ครับ
อันนี้คือเขาเขียนว่าคาดโทษเอาไว้แหละคือเตือนลักษณะเหมือนถ้าเป็นสมัยนี้เป็นบุหรี่เนี่ยก็จะมีเขียนไว้เลยว่าอาจถึงตายได้นะนู่นนี่เราว่าเป็นมะเร็งนะอะไรอย่างนี้
และปรับอย่างสูง สี่หมื่น บาท

เล่าเรื่องการเมืองการ ปกครอง อืมอืม
สภาวะณบ้านเมืองเราขนาดนั้นเป็นยังไง
ผมถามหน่อย ปัจจุบันนี้มีไหม

นี่คือธนบัตรที่เราบอกแล้วว่าเล่าเรื่องราวในอดีต
เล่าเรื่องราวการเมืองการปกครองมาตลอด

ผมถามอย่างนี้ ไอ้ที่ว่าสูงสุดตอนนี้ใบนั้นน่ะเท่าไหร่
เอาไม่ใช่ตัวธนบัตรนะไม่ใช่ตัวเงินในธนบัตรนะ

ตัวที่นิยมเราพูดในถึงของราชการที่เก้านะครับ

ราคาตอนนี้ปัจจุบันถ้าเป็นธนบัตรหมุนเวียนเนี่ยนะครับ

แสนบาท ใบละครับใบละใบ ละ เหรอฮะ ห้าหก แสนบาท

ถ้าสมมุติคุณมีแบงค์ธนบัตรที่เก็บสะสมไว้
ตั้งแต่ต้นรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว

คุณลองไปดูแล้วเอามาเช็คไปพร้อมกับหมูไนท์

เป็นนักสะสมมืออาชีพเขาหาธนบัตร

คนนั้นไม่มีก็ไม่ครบก็คือใบนี้ฮะ

อ๋อหลักร้อยเองเหรอฮะ หลักร้อย รุ่นนี้ประมาณเท่าไหร่ครับใบนี้
ใบนี้ถ้าสวยๆจริงๆถ้าก็

ท่านถามเราตอบท่านถามเราตอบได้
จนท่านไม่มีคำถามที่จะถามอะไรแล้วเนี่ย
สักกี่ นาทีฮะ สี่สิบ นาที ที่พี่ได้ เข้าเฝ้าพระองค์ท่านใช้เวลา ประมาณ สี่สิบ นาทีฮะใช้เวลา นานมาก วันนั้นต้องบอกว่าผมผมรู้สึกภูมิใจมากเพราะว่าท่านสนใจในสิ่งที่ โอ้โหสี่สิบนาที
เราเราให้คำอธิบาย
คุณครูสนองบำรุงราษฎร์
ผู้สะสมภาพประทับใจของในหลวงรัชกาลที่เก้า
มายาวนานกว่า สี่สิบ ปี
ก็ไม่รู้ว่าทั้งทั้งชีวิตร่างกายที่รวมมาเป็นสนองเนี่ย
พระองค์ท่านเหนือสิ่งอื่นใด
ไม่รู้จะกล่าวคำใดขึ้นออกมาได้ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่
เข้าใครออกใคร มูไนท์ เอาละครับกลับมาคุยเรื่องธนบัตรกันต่อนะครับ

ที่คุณจะต้องแบบเป็นใบแรกของเราเลยเนี่ย

เราควรจะเริ่มสะสมจากรุ่นที่เก้านะครับ

และยังพอที่จะหาแบงค์ในสภาพดีได้

รุ่นที่เก้ารุ่นที่สิบหกรุ่นที่เจ็ดอะไรเขามีบอกไหม

โอเคอะอันไหนฮะที่ไป รุ่นรุ่น
รุ่นนี้นะครับคือจะเป็นรุ่นที่เก้านะครับ
หนึ่งก็อาจจะอยู่ประมาณราคาตลาดสัก สามพัน บวกลบ

นี่สร้างขึ้นตั้งแต่ใช้ในปีพศอะไรถึงอะไรฮะ เอ่อ
ถ้าเป็นรุ่นนี้เนี่ยน่าจะอยู่ในช่วงใกล้เคียง สองพันห้าร้อย นะครับ

แต่รุ่นนี้มะดำรู้สึกว่ามะดำเกิดมาใช้ทันรุ่นที่สองเนี่ย
รุ่นที่สองเนี่ยก็คือจะเป็นรุ่นที่พิมพ์ในประเทศไทยนะครับรุ่นนี้นะครับ
อันนี้ผมได้ใช้อันนี้ผมได้ใช้เลย

เพราะหมดในในช่วงผมเกิดพอดี

แสดงว่าเราสังเกตได้อย่างนะว่า ธนบัตรเริ่มสูงขึ้นมีมูลค่าสูง

ใช่เพราะว่าค่าเงินค่าเงินเนี่ยซื้อของได้น้อยลงทำให้ราคาธนบัตรต้องขยับสูงขึ้น
จากห้าร้อยไปเป็นพัน อย่างนี้ครับ
ทุกวันนี้เราถ้าสมมุติเราจะเริ่มเก็บสะสมจะเริ่มไปหาได้ที่ไหนฮะ
เราปกติเนี่ยนักสะสมเนี่ยนะครับ
หนึ่งเลยเนี่ยนิยมซื้อผ่าน Facebook นะครับเดี๋ยว

สองเนี่ยก็จะมีอยู่ที่เป็นตามร้านค้าก็จะมีพันทิพย์งามวงวานนะครับ
จะมีที่จตุจักรแล้วก็ไปรษณีย์กลางอะไรพวกนี้ครับ
ก็จะเป็นร้านที่เป็น ขายเฉพาะธนบัตร เหรียญกระสาบแล้วก็อาจจะมีสแตมบ้าง

แต่ถ้าเกิดมืออาชีพนะฮะเป็นนักสะสมมืออาชีพเขาหาธนบัตรใบไหนกันนะฮะ
และเพราะอะไรถึงต้องหาใบนั้น อ่าเชิญครับคุณม้าก่อน ทีละท่านเลยดีไหมฮะ รัชกาลที่เก้าเนี่ยใบที่ นัก สะสมที่ที่ซีเรียสต้องมีนะฮะเป็นเป็น นัก สะสมนะ ต้องมีต้องหา ต้องมี
ถ้าคนนั้นไม่มีก็ไม่ครบก็คือใบนี้ฮะ

สิบ บาท แบบเก้า ตัวเลขปอตัวเลขแดงนะครับและลายเซ็นจอมพลปกับ หม่อมหลวงเดชสนิทวงศ์นะครับ อืม

แล้วก็ใช้หมายเลขแดง

รุ่นนี้ประมาณเท่าไหร่ครับใบนี้ ใบนี้
ถ้าสวยๆจริงๆก็สี่ห้าแสนได้
ครับ ครับผมใบเนี้ยเหรอฮะ
ถ้าเป็นเป็นเลขอื่นจะไม่มีสำหรับปลอมฮะ

น่าจะเหลือแค่หลักร้อยครับ หลักร้อยอ๋อหลักร้อยเองเหรอฮะ

มีไหมฮะ มีใบหนึ่งเหมือนกัน มีใบหนึ่งเหมือนกันครับ ใช่

แสนเอาไปเลยวันนี้ มี

ใบนี้ที่จริงแล้วมันแพงเนี่ย

คือคุณจะไม่มีครบลายเซ็นครบรุ่น

จริงๆตัวอื่นในรุ่นเดียวกันมีหายากเหมือนกัน

เราจะเป็นนักสะสมจะต้องมีไม่มีไม่ได้

เพราะว่าเป็นธนบัตรที่พบน้อยครับ

รุ่นแรกที่มีในประเทศไทย

ก็คือก็คือเมื่อกี้ที่ที่พูดถึงเนี่ยแหละ ที่พิมพ์เสีย

ที่ว่าพิมพ์ที่พม่าแล้วมาเรือล่มเนี่ยนะฮะ ใช่ครับ

ครับและอีกอย่างหนึ่งคือใบนี้ที่ชอบอะ
หมายถึงว่ามันอาจจะไม่ได้หายากมากสุด
แต่สภาพนี้หาไม่ได้

เคยมีคนขอซื้อนะครับ

ผมเรียกไว้ให้เขารู้ว่าเราไม่ขาย

แล้วถ้าเกิดเอาราคาตามท้องตลาดล่ะฮะ

แต่ทีนี้คุณมดดำยังมีเรื่องราวของธนบัตรมงคล
ต้องมีเลขมงคลแบบไหนคือเลขมงคลและเป็นเลขมงคลที่หายากที่สุดฮะ
เลขมงคลที่หายากที่สุดก็น่าจะเป็นพวกกลุ่มเลขตองนะครับ

คือเลขตองนี่คือจะเป็นเลขเดียวกัน ทั้งหมด นะครับ อืม อย่างนี้นะ
เป็นเลขเดียวกันทั้งหมด นี่คือเลขตองนะครับ อืม

คำว่าตองเดี๋ยวคนที่เขาจะตองเนี่ยคือสาม
แต่ไม่ใช่นะคือต้องเป็นเลขที่เหมือนกันทั้งหมดน่ะ

คุณรับซื้อตอนนี้ราคาเลขตองสูงสุดๆที่คุณเคยซื้อมาเท่าไหร่
ถ้าเลขตองสูงสุดเนี่ยส่วนใหญ่มันจะต้องตองเบิ้ลหมวดด้วยนะครับ
ก็ส่วนต่ำเนี่ยน่าจะสักสามสี่หมื่น

รู้แล้วแต่มูลค่าของธนบัตรด้วยฮะ

ค่ามูลค่าธนบัตรจำนวนพิมพ์ของลายเซ็นรัฐมนตรีคือเกี่ยวทุกอย่าง
คือคนที่เล่นเลขตองเนี่ยจะเล่นลึกละ
คราวนี้คนที่เล่นลึกเนี่ยทุกอย่างมันจะเกี่ยวข้องหมด

ลายเซ็นรัฐมนตรีเลขจะเป็นตองหนึ่งตองเก้านะครับ

ทุกอย่างรายละเอียดคือต้องครบหมด
ราคา ถึงจะออกมาเป็นใบนั้นๆ อืมอืม
มันจะเป็นเลขเฉพาะใบเฉพาะเลย
ถ้า อ่อนกว่าเลขตองนิดนึงก็คือน่าจะเป็นพวกธนบัตรเลขสวยนะครับ ครับ

ก็จะเป็นเลขที่เกือบจะตองแล้ว
ใช่ครับ เกือบจะตรง นะครับ อ่าซ้ำ ซ้ำซ้ำซ้
เกือบจะตองแล้วก็มันจะมี เลขที่เป็นเลขหมวดนะครับ
ใช่ครับก็จะเลขหมวดนี่ก็จะสำคัญเหมือนกัน

ถ้าเป็นหนึ่งหมดเลย ก็เป็นหลักแสน โอ้โหก็ แพงเลย

ถ้าเป็นของราชการที่เก้าตอนนี้น่าจะเป็นพวกธนบัตรตัวอย่าง

มีเป็นหลักล้านถ้าทำประตูยาง

คือเป็นตัวอย่างที่ไม่ได้พิมพ์ออกใช้จริงอะไรพวกนี้ครับ
ถ้าความนิยมเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นพวกก้าวหน้าก้าวหลังนะครับพื้นฐาน

อันนี้ก็มีราคาเหมือนกันคือถ้าก้าวหน้าก้าวหลังเนี่ยคือ
เก้าหน้าเก้าหลังไม่อยู่กับที่เหรอฮะ
ก้าวหน้าก้าวหลังคือในในในลักษณะของคนที่สะสมธนบัตรเนี่ยเขาจะชอบก้าวหน้าก้าวหลัง

เรียกว่าเลขกระจก

คำว่าเลขกระจกเนี่ยก็คือจะเป็นอย่างนี้ครับ

ธนบัตรเนี่ยเลข

จะเป็นเลขที่สะท้อนกันเป็นมิลเลอร์

แล้วก็มีแปดขั้นกลางแล้วก็เป็นสี่สี่สี่หลัง

แล้วก็สามสองหนึ่งก็ถือว่าเป็นเลขกระจก นะครับ

ที่ใช้แลกเปลี่ยนในแต่ละวัน
แต่สิ่งหนึ่งที่นักเก็บธนบัตร
จะเก็บกันก็คือธนบัตรที่ระลึก

ออกในวาระต่างๆที่สำคัญ

ก็จะมีเอ่ออย่างเช่นยกตัวอย่างคือ
ธนบัตรราชาพิเศษสมรสนะครับ

ใบนี้ตอนนี้น่าจะอยู่ประมาณสัก
สองพันกว่าบาท อ๋อ ก็โอเคยังพอหาซื้อ กันได้ ฮะ ครับอันอันนี้คือลดมาแล้วนะ
ช่วงช่วงก่อนหน้านี้ประมาณห้า พันช่วงที่

รุ่นนี้เราไม่เคยเห็นแต่ แต่เพิ่งทำไม่กี่ปีนี้เอง เจ็ดสิบสองพรรษา

ใบนี้ไม่เคยเห็น

เป็นธนบัตรรุ่นแรกที่เป็นแนวตั้ง

ใบนี้น่าจะอยู่ประมาณสัก

นะ นี่ก็คือธนบัตรในวาระพิเศษ ต่างๆของประเทศไทย ในพิเศษครับ ครับใช่ครับ
ช่วงที่รัชสมัยของพระองค์ท่าน ครับ

มีความหมายอะไรกับทั้งคู่

คือเหมือนกับเราต้องพยายามสรรหา ให้ครบ
เป็นเหมือนกับพูดง่ายเหมือนนักล่าสมบัติ

อย่างพี่กบอะฮะ ของผมนี่นะ

ผมจะมองหลายแง่มุมนะครับ
อย่างแรกเลยเนี่ยคือทำให้เราเป็นคนละเอียดนะครับ เรา ดูธนบัตรเนี่ยดูถึงตำหนินะครับอ่าแล้วก็เรา ศึกษาหาข้อมูลเรื่องเกี่ยวกับราคาความหายากนะครับแล้ว ก็ประวัติศาสตร์นะครับอย่างของที่พี่ ม้าเมื่อกี้ได้พูดขึ้นมานะครับ ครับอืม ครับ อืม
แล้วก็ เรื่องของการ ออมเงินนะครับเพราะว่าธนบัตรเนี่ยส่วนใหญ่ราคามูลค่ามันจะสูงขึ้นเรื่อยๆ นะครับก็ก็เป็นสิ่งที่ ทำให้ฝึกตัวเรานะครับอืม
แล้วก็มีการพบปะเพื่อนฝูง นะครับได้สังคมใหม่ นะครับอืม ครับ
ต้องบอกเลยครับความรู้เรื่องธนบัตรเนี่ยครั้งหนึ่ง คุณม้ามีโอกาสได้เข้าเฝ้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลรัชกาลที่เก้าเนี่ยนะฮะครับผมครับ
ตอนนั้นเหตุการณ์เป็นยังไงฮะช่วยเล่าให้ฟังหน่อย
ดังนั้นธนาคารแห่งประเทศไทยกำลังจะเปิดพิพิธภัณฑ์นะครับ ซึ่ง ให้ผมมาเป็นที่ปรึกษาในทางด้าน ด้านเหรียญกษาปณ์นะครับ
ที่เชิญพี่ไปเพราะพี่เป็นคนที่มีความรู้เรื่องราวของทางด้านเหรียญกระสาบแล้วก็ทางแบงค์ด้วย ครับผม

วันนั้นในหลวงรัชกาลที่เก้ากับสมเด็จพระบรมราชินีนาถ
ก็เป็นมาเป็นประธาน เสด็จประธาน ที่เปิด เสด็จ ครับ
ผมก็เข้าไปถวายคำบรรยายในห้องเรียนกษาปนะครับ
มันมีเรื่องที่ประทับใจอยู่หลายๆเรื่องที่จะเล่าให้ฟัง

แต่วัน นี้จะ สิบเอ็ด หัวข้อ ครับผม สิบเท่าไหร่นะฮะ สิบเอ็ด หัวข้อ

ข้อแรกอาจจะไม่ตรงตามลำดับนะฮะก็

เขาบอก บอกไม่คดีนะครับเพราะว่า

แล้วท่านท่านท่านก็ตรัสว่าเสีย

สมเด็จพระบรมราชินีนาถถามถึงเหรียญครึ่งสตางค์ อืม

อธิบายว่าสมัยก่อนที่ราคา

แต่ว่าเราไม่มีเหรียญที่ต่ำกว่านั้น

ของที่เคยจ่ายหนึ่งสตางค์ก็เหลือครึ่งเดียวครับ

เพราะว่าเปลี่ยนจากหน่วย หน่วยอัธนิยม
ซึ่งมีช่างตำลึงบาทสลึงเฟือง

เอ็ดปีนะฮะ ครับ ข้อที่สี่ทรงแต่ถามเรื่องสตางค์รูนะท่านท่าน รัชกาลที่เก้าท่านเคยเห็น เราบอกถ้าถ้าเอาเงินสตางค์รูมาผลิตขึ้นมาใช้ใหม่ครับผมอะก็ไปฮะข้อที่สี่ครับครับ
มองในใน ในเห็นภาพรอบๆด้วยฮะให้เห็นภาพ

ทรงดำริว่าได้ความรู้มากนะครับ
แล้วก็ขอบใจที่ถวายคำอธิบายนะครับ
ข้อที่เจ็ดสมเด็จ ท่านเสด็จพระราชดำเนินอยู่ข้างๆ
แล้วก็ท่านยิ้มนะฮะ
ทำให้การถวายรายงานมีบรรยากาศ
ตอนแรกที่ผมเข้าสภาแรงงานเนี่ย

แต่ปรากฏว่าพอต่อมาในหลวงท่าน
ท่าน ตามแล้วก็ท่าน มีความ ปฏิสัมพันธ์

และสมเด็จพระบรมราชินีนาถก็ยิ้มอยู่ข้าง
ทำให้เรารู้สึกว่า ราบรื่นการ ราบรื่น

ครุเรือนเงินนั่นก็คือหน่วยช่างตะลึงบาทสลึงเฟืองของไทยเนี่ย
ทำให้ คิดเงินบัญชีจำนวนหลายๆจำนวนได้ได้ยากนะครับครับผม
ต่อไปเครื่องจักรนะฮะเครื่องจักรผลิตเงินเหรียญชุดแรกของไทยเนี่ย
ท่านตรัสถามนะครับว่าตอนนี้อยู่อยู่ที่ไหน
ปรากฏว่า ไม่มีหาไม่เจ ตอนนี้อยู่ไหน

ต่อไป ข้อสิบนะฮะ

ยังส่งเครื่องรับบรรณาการไปที่ประเทศจีนท่านพระองค์ท่านสนใจนะ
สมัยโบราณตั้งแต่ก่อน มานานแล้ว

แล้วก็ เอ่อข้อสิบเอ็ดก็คือ สุดท้ายที่จดเอาไว้
ท่านถามว่าเครื่องจักรชุดแรกของไทยเนี่ยอยู่ที่ไหน
ซึ่งผมไม่สามารถตอบได้เพราะว่า

ตอนนี้ที่ของกรมธนารักษ์ที่จัดแสดงไว้
จะเป็นเครื่องจักรสมัยรัชกาลที่ห้าแล้วฮะ ครับผม ครับผม

พระองค์ท่านใช้เวลาอยู่กับพี่ม้านานไหม

ท่านถามเราตอบท่านถามเราตอบได้
จนท่านไม่มีคำถามที่จะถามอะไรแล้วเนี่ยครับ

ใช้เวลาประมาณสี่สิบนาทีฮะ

เพราะว่า ท่าน ได้ให้ความรู้
แล้วก็ท่านท่านมีส่วนร่วมกันตลอดเวลา
แล้วก็ ให้ให้เห็นถึงพระชีวัตรอันงดงามของท่าน
ที่ที่สนใจในสิ่งที่เราเราให้คำอธิบาย
ต้องว่าต้องขอบคุณธนาคารแห่งประเทศไทย
ที่ให้โอกาสในวันนั้น

อย่างที่ทั้งสองท่านได้บอกนะฮะ
ธนบัตรทุกใบ เล่าเรื่องราวในรัชสมัยของ

ทุกอย่างเหตุการณ์มีเกิดขึ้นในทุกช่วงทุกตอน
นับว่าพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ของพระองค์ท่าน

ทุกคนก็คงยังจะจำน้ำพระทัย ตลอดไป

ม้าและพี่กบที่ให้ความรู้แล้วก็เรื่องราวดี
กับพวกเราในวันนี้ครับขอบคุณ ครับขอบคุณครับครับ
คุณครูสนองบำรุงราษฎร์
ผู้สะสมภาพประทับใจของในหลวงรัชกาลที่เก้า
มายาวนานกว่า สี่สิบ ปี
ก็ไม่รู้ว่าทั้งทั้งชีวิตร่างกายที่รวมมาเป็นสนองเนี่ย
พระองค์ท่านเหนือสิ่งอื่นใด
ไม่รู้จะกล่าวคำใดขึ้นออกมาได้
แต่ตอนนี้ปวงไทยให้เศร้าโศก
เหมือนหนึ่งโลกพังทลายไทยสิ้น หวัง
สวรรค์นำพ่อรับ

จำพอสั่งสอนไว้

มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

ไปรู้จักคุณครูสนองนะครับบำรุงราชนะครับ

ปี ซึ่งเป็นอดีตนะครับครูสอนวิชาภาษาไทยนะครับอยู่ที่
โรงเรียนประชุมวิทยาอำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปฐุมธานีนะ
ฮะที่เก็บสะสมนะครับพระบรมฉายาลักษณ์นะครับรวมถึงพระบรม
สาธิสลักษณ์นะครับมา สี่สิบ กว่าปีแล้วนะครับรวมแล้วเนี่ยคุณมดดำกว่า
แสนภาพ โอ้โห และที่สำคัญเขาเปิดบ้านเขาเนี่ยให้ เป็นห้องสมุด ฮะ
ชุมชนฮะเพื่อให้พวกเราเนี่ยได้ชมภาพประวัติศาสตร์รวมถึง
พระราชกรณียกิจต่างๆของพระองค์ท่านในครั้งนี้ด้วยฮะ เอาละ
ครับถ้าอย่างนั้นนะครับเราจะตามคุณครูสนองนะครับไปที่
อลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีกันครับ
คุณครูสนองบำรุงราษฎร์ผู้สะสมภาพประทับใจของในหลวงรัชกาลที่เก้า
มายาวนานกว่า สี่สิบ ปี ที่อยู่ภายในบ้านของตนเอง และพอเข้า
ไปก็จะเห็นพระบรมฉายาลักษณ์และพระบรมสาทิสลักษณ์มากมาย
นับไม่ถ้วนซึ่งล้วนแต่สำคัญและเป็นที่หวงแหนยิ่งของ
คุณครูสนองเป็นอย่างมาก ถ้าจะพูดถึงขอย้อนกลับไป
ตอนครูหนองเด็กประมาณปสี่ปห้า ครูหนองพ่อเป็นครูพ่อ
ก็พูดใส่หัวมาตลอดตอนเด็กอะว่า โตขึ้นนะพระเจ้าแผ่น
ดินเป็นของสูงถ้าไปเจอรูปภาพอะไรท่านมากมายไปอยู่ใน
ที่เจริญให้เก็บเอาไว้บูชา ตอนนั้นฟังแล้วก็ไม่ได้คิด
อะไรหรอกเป็นเด็กบ้านนอกจนกระทั่งเข้ามากรุงเทพ ปีศูนย์
เก้า ตามห้องเรียนหนูก็รู้ต้องต้องมีภาพชาติศาสนาพระ
มหากษัตริย์พอเก่าเก่าก็ต้องเปลี่ยนพอเปลี่ยนก็บอกกับครู
ว่า อย่าทิ้งนะ เอามาให้หามาให้พี่น้องเอามาให้น้าหนองอะไร
แล้วแต่ก็บอกกับครูพวกนั้นที่เล็กกว่าหรือเสมอกันเขา
ก็เก็บเอามาให้บอกว่าเอามาเก็บเดี๋ยวจะเป็นคนเก็บ
สะสมเองนะเริ่มจากตรงนี้ จากวันนั้นจวบจนวันนี้จากภาพ
เพียงหนึ่งภาพกลายเป็นแสนภาพ แต่ละภาพล้วนบอกเล่าเรื่อง
ราวและความประทับใจซึ้งที่สุดของครูสนองก็คือพระบรม
สาธิสลักษณ์ภาพนี้เองครับ ภาพที่ อันนี้ทั้งประเทศไทยอะ
ไม่ต้องเห็นภาพก็นึกออกที่ในหลวงโน้มพระวรกายอะและมี
คุณยายถือดอกบัว นึกออกไหมเนี่ยภาพนี้จำได้คุณยายตุ้ม
จันนิด ขณะนั้นท่านอายุร้อยสองปี ขณะที่เฝ้าอะ
โอ้โห นับถือเลย อดทน กว่าเขาท่านจะเสด็จมากว่าเขา
จะได้รับเนี่ยภาพนี้แหละเป็นภาพที่ประทับใจ
นนทบุรี เขาเข้มแข็งมาก เขาประกอบด้วยทหารตำรวจ
พลเรือนเนี่ยเขาเรียกว่าความมั่นคงภายในของท
จังหวัดจะมีเขาก็ทำโครงการในหลวงในบ้านแล้วเขาดูทีวีพอดีเขาเจอครูสนอง เขาพอเขารู้เขาก็ตามถึงบ้านเลยมีนายทหารคนตำรวจคนตามถึงบ้านเลย ทีนี้เขาเขาก็มีการประชุม เกี่ยวกับตามหาภาพในอดีตของในหลวงอะไรเงี้ย ก็บังเอิญไปนั่งประชุมกับเขาที่เฮดพนาดห้างเฮดพนาด ก็เลยไปนั่งใกล้ๆคนชื่อแจงชื่อหนูแจง เขาเป็น

ก็จะมาทำติดกระดาษอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ใส่แฟมเอาไว้
เพื่อให้คงทนถาวรนะแล้วก็น่าชมน่าดู
เพื่อเสาะแสวงหามาเก็บรักษาและดูแลไว้อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยเลยล่ะครับ

ภาพนี้เป็นภาพที่ลงพิมพ์เขาสีไม่ได้ขนาด

คุณหนองไปพบเจอก็มาตัดแค่องค์ท่าน

ภาพนี้นานพอสมควร
ตั้งแต่นานพอสมควรตั้งแต่ต้นๆเลยอะ

อันนี้เป็นกระดาษขาวเทาขาว
จนเป็นสีน้ำตาลเนี่ย ก็ นาน โขอยู่ แม่ ตอบ ว่าให้กราบรูปนั้นทุกวัน คน ขอ ไม่ค่อยมีเขาไม่ ค่อยกล้า แ ต่ให้เนี่ยมี ให้มีเลย ท่านเป็น เทวดา ที่มี
บางทีทีมงานมาเด็กมาเยอะๆเนี่ย
ภาพปฏิทินตรงนี้เยอะมาก
หนูเอาไปบูชานะแนะนำเขา
คุณครูสนอง แม้ตอนนี้จะย่างเข้าวัย เจ็ดสิบห้า ปีแล้ว แต่ก็ยังไม่ละเลยหน้าที่ของความเป็นครู
เพราะแทบทุกวันจะมีผู้คนทั้งเด็กและผู้ใหญ่ต่างแวะเวียนมาเยี่ยมเยือน
มาชื่นชมพระบรมฉายาลักษณ์และพระบรมสาทิสลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่ เก้า

และคุณครูสนองก็จะคอยชี้แนะพูดคุยเรื่องราวต่างให้ได้ฟังกัน
รวมถึงครั้งหนึ่งที่คุณครูได้มีโอกาสเข้าเฝ้ารับเสด็จอย่างใกล้ชิดอีกด้วยครับ
ครูหนองได้มีโอกาสประมาณสิบ ไม่น่า น่าจะประมาณประมาณถึงสิบห้าปีนะ
ได้เข้าไปในวังสวนจิตนั่นมีโอกาสได้เข้าหลายปี
เราได้เห็นพระองค์ใกล้ใกล้ใกล้ใกล้เลยเนี่ย ชิดๆอย่างเงี้ย
เรานั่งอยู่อย่างเงี้ยถ้าเรานั่งข้างหน้านั่งอย่างเงี้ยท่านก็เดินผ่านอย่างเงี้ย
พอท่านเสด็จมาสมมติเดินมาทางนู้นเนี่ยหรือเดินมาทางเนี้ย
เรามองเข้ามาไม่ใกล้ๆไม่กล้าเงยหน้ามองอะ
ไม่รู้สิแบบด้วยเกรงบารมีท่านละมั้งได้แต่ก้มหน้าแล้วก็กราบอะไรเงี้ย
ไม่กล้าเงยหน้ามองพระองค์ท่านแต่ว่าก็ชำเลืองมองโอ้โห
ผิวพรรณท่านก็บุคลิกของท่านเป็นสง่ารัศมีต่างๆ
หนูไม่ต้องถามเลยดีใจปิติมาก
ไม่รู้ว่าทั้งทั้งชีวิตร่างกายที่รวมมาเป็นสนองเนี่ย
พระองค์ท่านเหนือสิ่งอื่นใด นะไม่รู้จะกล่าวคำใดขึ้นออกมาได้ นะ
ไม่รู้จะขนาดไหนก็ดูแล้วกันจากที่สะสมภาพพระองค์ท่านไว้เนี่ย
พูดภาษาชาวบ้านคือแฟนพันธุ์แท้ แฟนพันธุ์แท้ชนิดที่ไม่รู้รายละเอียด
รู้แต่ว่ารูปภาพฉันต้องสะสมเอาไว้ นะคะ
นอกจากพระบรมฉายาลักษณ์และพระบรมสาธิสลักษณ์ที่คุณครูสะสมแล้ว
คุณครูยังแต่งกาบแต่งกลอนขับร้องให้พวกเราได้ฟัง
แทนความรู้สึกทั้งหมดของหัวใจคุณครูที่รักและเทิดทูนพระองค์ท่านเหนือสิ่งอื่นใดด้วยครับ
โอ้พ่อเจ้า ลาลับ ไม่กลับมา
แต่ภาพยังติดตา ทุกแห่งเออ หน
พ่อข้ามป่า ข้ามเขา ข้ามสายชน
ทุกตำบลที่ลำบาก ยากขาดนาเฮอแคลน

แต่ตอนนี้ปวงไทยให้เศร้าโศก
เหมือนหนึ่งโลกพังทลายไทยสิ้น หวัง
สวรรค์นำพ่อรับไม่กลับวัง
จำพอสั่งสอนไว้ ให้ทำมาเฮอดี
ขอ

แดนสุขี มหาธิคุณโปรดอำนวย ช่วยปราณี

เนี่ยทรงงานหนักมากแค่ไหนนะครับจากภาพทั้งหมดนะฮะที่
เรื่องราวทั้งหมดของพระองค์ท่านนะครับที่

ดวงใจของพวกเราทุกคนนะครับและแน่นอนครับอย่างที่
ดำบอกต้องขอขอบคุณคุณครูสนองด้วยจริงๆนะครับขอบคุณจริง
นะครับ ส่วนท่านผู้ชมครับอยากจะเห็นภาพเราต้องเรียกว่าเป็นภาพประวัติศาสตร์
ของในหลวงราชการที่เก้าแล้ววันนี้
บ้านของคุณครูแกเนี่ยเป็นห้องสมุดแล้ว สามารถไปที่อำเภอ
หลุมแก้ว จังหวัดปทุมธานีมีหลายๆภาพมีอืม
หลายพระบรมชายารักษ์ซึ่งคนไทยเอง ครับ
แล้วจะมีรอยยิ้มเห็นแล้วเราอยากจะเรียกได้
ว่า สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านอย่างหาที่สุดมิ
ได้จริงฮะ เอาละครับวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับพบกับเราได้ใหม่

ทุ่มนะครับกับรายการมูไนท์ แล้วกลับมาพบกับพวกเราสองคนได้ใหม่อังคารหน้าครับสวัสดีครับสวัสดีครับ